ตอนนี้เดี๋ยวพาไปดูเรื่องราวที่ มัน เจ๋งๆกันหน่อย ไป ดูเรื่องราว เจ๋งๆ
พาคุณผู้ชมไปเข้าห้องสมุดกันก่อน

พาไปอ่านหนังสือเสริมความรู้กันหน่อยนะคะ
เพราะว่าหลายคนบอกว่าแม้เดี๋ยวช่วงนี้ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือกันแล้ว
แต่ในโซเชียลห้องสมุดเนี่ยยังคงมีความสำคัญอยู่นะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูห้องสมุดประชาชน
ที่นี่เขาให้ความสำคัญกับการอ่านหนังสือมาก
เพราะมันคือห้องสมุดสาลาริมทาง
คุณดูสิคุณอยู่ที่สาราริมทางคุณก็อ่านหนังสือได้
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ภาพของห้องสมุทรสาราริมทาง
ตั้งอยู่ในสาราริมถนนหลวงสายสุราชนาศาล
อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลบ้านนาศาลเลยค่ะ
ภายในสาราเขาจะมีชั้นหนังสือ
หรือว่าที่ชาวบ้านเรียกกันว่าตู้เติมอาหารสมองแบบนี้
พร้อมกับหนังสือเยอะแยะมากมายหลายเรื่องให้เลือกสรรกันนะคะ
กฎแห่งกระจกอะไรแบบนี้ค่ะเยอะแยะมากมายนะคะ
เหมือนเป็นห้องสมุดเล็กขนาดย่อมเลย
โดยห้องสมุดสาราริมทางนี้นะคะ
จัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะให้ประชาชนที่มานั่งคอยรถประจำทาง
หยิบมาอ่านเพื่อเสริมสร้างความรู้
คุณเห็นไหมหนังสือแน่นตู้ค่ะ
คือเอาตู้เย็นมาเอาวางไว้เนี่ยหนังสือจะไม่บูดไม่เน่านะครับ

ไม่ใช่ค่ะคุณตู้เย็นที่มันไม่ได้ใช้แล้ว
ที่มันเสียแล้วก็จะนำมาเป็นตู้เก็บหนังสือแทนนะคะ
เพราะว่าเวลาบางคนเขามานั่งรอรถโดยสาร
ใช่ไหมจะเดินทางไปไหนหรือว่าจะนั่งรอพี่วินมอเตอร์ไซค
อะไรแบบนี้หรือว่าพี่วินที่เขารอคิว
เขาก็จะไปนั่งหยิบหนังสือมาอ่านเสริมสร้างความรู้ได้เหมือนกัน
แล้วก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย
เป็นคนรับอาสาดูแลห้องสมุดตรงนี้นะคะ
ซึ่งแต่ก่อนชาวบ้านเขาบอกว่าสาราแห่งนี้เป็นสาราไม้เก่าเลยคุณ
ทางอดีตในอำเภอก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาทำประโยชน์อะไรได้บ้างนะ
ก็เลยมีการบูรณะขึ้นมาใหม่นะคะ
จากนั้นก็ชักชวนทางกศนสำนักกศนอำเภอบ้านนาศาลเนี่ยค่ะ
มาจัดทำมุมหนังสือเล็กให้กับประชาชน
นอกจากนี้ทางกศนเขายังมีการเปลี่ยนหนังสือให้ประชาชนทุกสองเดือนด้วยนะ
บางคนบอกว่ามารอตลอดเลยอ่านหลายเล่มแล้วเบื่อสองเดือนเปลี่ยน

อัปเดตหนังสือใหม่ให้ตลอดนะ
เป็นไอเดียดีนะที่เจ๋งมากมีประโยชน์มาก
คือคุณลองคิดดูสิบางทีเรานั่งรอรถประจำทางอยู่ เบื่อ

คุณก็จะได้มีหนังสือที่แบบน่าสนใจ

ใช่บางเล่มบางเรื่องเนี่ยก็แบบว่าให้ความรู้เราได้
บางเรื่องก็อ่านเพื่อความเพิดเพลินความสนุกสนาน
แตกต่างกันออกไปว่าแต่ละคนจะชอบวิธีการแบบไหน
เขาบอกว่าปัจจุบันนี้คนไทยอ่านหนังสือได้ไม่เกินสี่บรรทัศน์แล้ว

ใช่ไหมคะถูกต้องเราก็อยากจะสนับสนุนรณรงค์ให้คนไทย
หรือว่าเยาวชนไทยแบบน้องคนนี้นะคะ
หันมาใส่ใจในการอ่านหนังสือด้วย
ให้มีนิสัยรักการอ่านด้วย
เพราะว่าการอ่านหนังสือเนี่ยมันจะทำให้เรามีสมาธิที่ดี

ตอนเด็กเรามีนะวิชารักการอ่านใช่ไหมคุณ

ปลูกฝังจิตสำนึกการรักการอ่านให้กับเด็กแล้วก็คนไทยด้วย
นะอาคารอ่านเนี่ยผมเอาหนังสือขึ้นมาอ่านในสุดยอดเลย
เป็นยานอนหลับชั้นดีเลยทีเดียว

คุณอ่านไม่ถึงสี่อะเห็นไหม

คุณอ่านไม่ถึงสี่บรรทัศน์เลยรู้เรื่อง
หนังสือให้มันถูกประโยชน์

เวลาจะสอบมีความเชื่อว่าถ้าเกิดอ่านไม่ทัน
ให้ไว้ใต้หมอนแล้วมันจะซึมเข้าสมอง

ดิฉันเป็นตอนเด็กอ่านหนังสือไม่ทัน

เฮ้ยถ้าไว้ใต้หมอนมันจะต้องแบบซึมแบบออสโมซิสเข้าสมองเรา

สมองไม่ใช่ฟองน้ำครับมันไม่ได้ไม่ใช่ซึมซับเข้าไปอย่างนั้น
คุณไม่เคยเหรอบางคนที่ฉีกแล้วกินเข้าไป

นี่ใช้วิธีนี้เลยปิดหน้าเลยให้มัน
ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อยากจะรณรงค์ให้คุณผู้ชมนั้นรักการอ่านนั่นเอง

ใช่ค่ะก็เป็นการเปิดโลกกระทัดใหม่ด้วยนะคะคุณผู้ชม